กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล
เป็นคำถามถึงท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้าน
แล้วก็เพื่อนสมาชิกที่ฟังอยู่ในห้องนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมาชิกทางฝั่งรัฐบาล
คำถามมีอยู่ว่าลึกลงไปในใจท่านนั้น
หลังจากที่อภิปรายกันมาสามวันสามคืน

งบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทฉบับนี้
จะนำพาประชาชนของพวกเราออกจากวิกฤต
ที่หนักหนาสาหัสนี้ได้จริงๆ
พวกเรากล้ามองหน้าประชาชนของเรา
แล้วสามารถพูดกับพวกเขาได้เหรอ
ว่าปีนี้จะดีกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมา

เรื่องสวัสดิการเรื่องสิ่งแวดล้อม
เรื่องการศึกษาเรื่องปัญหาตกงานปัญหาว่างงาน
ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น
เพราะปีนี้เรามีงบประมาณที่เพียงพอ มีประสิทธิภาพ
พร้อมที่จะต่อกรและเผชิญหน้ากับทุกปัญหา
ทุกสภาพการทางเศรษฐกิจและสังคม
ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา

ก็เพราะว่าในมุมมองของผมนั้น
ต่อจากนี้อาจจะไม่มีอีกแล้วครับ
ประเทศไทยแบบเดิมที่เรารู้จักกัน
หลายสิ่งหลายอย่างจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
เราอาจจะต้องมาช่วยกันเก็บกวาดซากปรักหักพังของประเทศไทยในยุคเก่า
แล้วมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่หยิบอิดทีละก้อน
ก่อร่างสร้างประเทศของเราอีกครั้งหนึ่ง
เราอาจจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่กับระบบสาธารณสุขไทย
ไม่ใช่เพียงแค่กับการรับมือกับโรคระบาดณปัจจุบัน
แต่อาจจะเป็นการเตรียมมือรับมือเชื้อโรคอีกมากมาย
หลายชนิดในอนาคตที่จะมาท้าทายความมั่นคงทางสาธารณสุข

เราอาจจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่กับระบบทุนนิยมไทย
ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ณปัจจุบันที่ต้องหยุดชะงักลงเพราะโควิด
แต่แก้ที่เขาโครงเศรษฐกิจที่กระจุกตัวมากเกินไป
พอเศรษฐกิจกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมากกว่า สี่สิบห้า
พอกรุงเทพเป็นอัมพาตประเทศไทยก็เป็นอัมพาต
เราอาจจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่กับวิธีคิดเรื่องสวัสดิการของประเทศ
ของเราเพราะช่องว่างทางสังคม กว้างขึ้น
แล้วก็ก้นเหวทางเศรษฐกิจที่ลึกลง
ไม่ใช่เพียงแค่จากโรคโควิดในครั้งนี้เพียงอย่างเดียว
แต่มาจากความท้าทายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตสังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ
และปัญหาอื่นอีกมากมาย
ถ้าเรายังขืนปล่อยประเทศเราไปแบบนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือ
คนชนชั้นบนจะยิ่งรวยขึ้น คนชนชั้นล่างก็จะยิ่งจนลง
คนชนชั้นกลางก็จะร่วงตกชั้นลงมาอย่างนับไม่ถ้วนและหลีกเลี่ยงไม่ได้
ยุคสมัยมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วครับท่านประธาน
พวกเราจะรับรู้หรือไม่รับรู้ จะชอบหรือไม่ชอบ จะพร้อมหรือไม่พร้อม
พวกเราก็ต้องยอมรับความจริงครับว่ายุคสมัยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว
เราไม่อาจที่จะใช้ชุดวิธีคิดแบบเดิมๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์แบบใหม่ๆได้
อะไรที่เคยใช้ได้ในอดีตก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถใช้ได้ต่อไปในอนาคต
และในยุคสมัยใหม่นี้ผมไม่คิดว่า งบประมาณเก่าๆซ้ำซากจำเจและไร้จินตนาการ
จะสามารถทำให้ประเทศของเรา ไปต่อได้อีกต่อไป
แต่พอผมอ่านงบประมาณสองลัง สองหมื่นกว่าหน้าฉบับนี้
บอกได้คำเดียวครับว่าไม่มีความหวัง
ไม่มีทางเลยที่ประเทศไทยจะหลุดออกจากวิกฤต
และความอึดอัดทรมานครั้งนี้ไปได้
หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณของประเทศอย่างเด็ดขาด

วิธีคิดวิธีจัดทำงบประมาณใหม่
สอดคล้องกับสถานการณ์อันเลวร้ายที่บ้านเมืองกำลังประสบอยู่
ประเทศไทยจะฟื้นหรือจะฟุบ
วัดกันที่งบประมาณฉบับนี้
คำถามสำคัญที่สุดก็คือ
เราควรจัดงบประมาณแบบไหนอย่างไร
ที่จะจุดประกาย ให้ประชาชนกลับมามีความหวัง
ยามที่มืดมนต์เช่นนี้

พวกเราจะต้องเอาประชาชนมาเป็นที่หนึ่ง

เราต้องเริ่มจากคนที่เปราะบางที่สุดในสังคมไทย
พรรคก้าวไกลจะต้องคิดจากมุมของเด็กที่หิวโหย

คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำงาน สองสาม งาน
เพื่อที่จะส่งลูกเรียนหนังสือให้ได้
เราจะล่างจากฐานคิดที่ว่า
รัฐจะโอบอุ้มคนกลุ่มนี้ได้อย่างไร
และฐานคิดนี้จะเป็นเสาหลัก

นับจากวันนี้เป็นต้นไป

อิฐก้อนแรกที่เป็นรากฐานสำคัญของประเทศ
ซึ่งก็คืองบประมาณสวัสดิการของประชาชน
กลับถูกตัดลงถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
และนี่คือฉากเริ่มต้น
ของความโหดร้ายของงบประมาณ

ว่าคนที่ยากจนที่สุดในประเทศไทย
ก็คือคนชราพ่อแก่แม่เท่า

ก็คือบุคลากรที่เคยสร้างประเทศไทย
ยุคสมัยที่เศรษฐกิจเคยเติบโต
ทุกวันนี้คนชะลาได้เบี้ยยังชีพเพียงหกร้อยบาทต่อเดือน
จะให้คนชะลาของประเทศ
ประทังชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร

ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบ
คนชราควรจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีในฐานะพลเมือง
ผมและพรรคก้าวไกลจึงได้เสนอให้คนชรา
ต้องได้สวัสดิการทุกคนทั่วหน้า
ให้ในอัตราที่เหนือกว่าเส้นความยากจน

เป็นสิทธิ์ที่คนชราจะได้รับในฐานะพลเมือง
ไม่ใช่ผู้อนาถาที่รัฐมองเขาในฐานะภาระ
ที่ต้องช่วยเหลืออีกต่อไป
อิฐก้อนต่อไปในการสร้างบ้านใหม่ของเรา
ก็คือการดูแลเด็กลูกหลานของเรา
ตัวชี้วัดที่สำคัญว่าสังคมของเรา

ก็ต้องดูว่าเราดูแลเด็กในสังคมนี้ได้ดีแค่ไหน
ทุกวันนี้จากข้อมูลของสภาพัฒน์เอง
เด็กไทยหนึ่งในห้าคนยังยากจนอยู่
ผมและพรรคก้าวไกลต้องทำทุกวิถีทาง
เพื่อไม่ให้มีเด็กไทยคนไหนต้องหิวโหยอีกต่อไป
สวัสดิการเด็กปฐมวัยต้องถ้วนหน้า

ซึ่งรัฐบาลนี้ก็ได้ประกาศไปตั้งแต่ปี
ว่าจะให้สวัสดิการเด็กนั้นเป็นสวัสดิการทั่วหน้า
ซึ่งตรงนี้ต้องใช้งบประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
แต่ในปีนี้ก็ยังจัดมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท

ว่า เราจะใช้อะไรเป็นตัววัด
ว่าลูกหลานคนไหนที่จะได้อิ่มท้อง

และเราจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหนกัน
ที่มองชีวิตของเด็กอายุ สองสาม ขวบ

ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาคนละครึ่งได้

ผมทราบดีว่ามันยากแค่ไหน

วิกฤต โควิดทำให้พ่อแม่
ตกงาน มากขนาดขนาดนี้
ปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา

หากรัฐบาลจะไม่ใส่ใจ

ที่ผมรับไม่ได้

มีภารกิจในการช่วยเหลือ

ที่อาจจะด้อยโอกาส

กลับถูกตัดงบงบ
ลดลง สี่ร้อย ล้านบาท

จะไม่ได้รับความช่วยเหลือในปีนี้

เขาข่มตานอนหลับตอนกลางคืนได้อย่างไร

แล้วอย่างนี้เราจะให้

มีความหวังกับรัฐบาลนี้

ถ้าพรรคก้าวไกลจัดงบประมาณการศึกษา

ครูต้องได้รับทรัพยากรมากขึ้น
เพื่อไม่ให้เด็กพัฒนาการถอยหลัง

สาธารณสุขในปี

จากโควิดสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดต้องเตรียมก็คือ
วัคซีนเข็มที่สาม ไม่ใช่แค่เข็มที่หนึ่ง
ไม่ใช่แค่เข็มที่สองแต่เป็นสามเข็ม
สำหรับคนไทยทุกคน รัฐบาลประมาทเลินเล่อมาหลายครั้ง
ไทยเราต้องการวัคซีนในจำนวนที่เผื่อเหลือเผื่อขาด ในกรณีที่เราต้องการบูสเต
สสำหรับกระตุ้นภูมิคุ้มกันป้องกันการแพร่ระบาด
และรับมือกับโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้อย่างมั่นใจ
มั่นใจได้ว่าเราจะไม่ผิด ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ในส่วนของระบบสาธารณสุขแม้ประเทศไทยจะมีระบบสุขภาพทั่วหน้า
แต่ระบบสาธารณสุขที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ยังห่างไกลความเป็นจริง
เรื่องนี้ผมได้พิสูจน์ กับ ตาของผมเอง จากที่ผมได้ไปลงพื้นที่ตรวจเชิงลุก
ในชุมชนแออัด ผมได้เห็นครับว่าคนไทยมีสิทธิ์
ที่จะได้รับการรักษาชีวิตไม่เท่าเทียมกัน มีคุณแม่คนหนึ่ง ออกไปนอน
ที่ระเบียงนอกบ้านเพื่อไม่ให้ลูกเล็กๆติดเชื้อ จะให้ออกไปโรงพยาบาลก็ไม่มีทางไป
มีบางคนที่ผมต้องช่วยโทรประสานงานกับรถพยาบาลด้วยตัวของผมเอง
เพื่อที่จะรักษาชีวิตของพวกเขาเอาไว้
คำถามสำคัญก็คือประเทศไทยจะฟื้นฟูประเทศจากโควิดได้อย่างไร
หากงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขถูกตัดไป สี่พัน ล้านบาท
และงบบัตรทองถูกตัดไปอีก สองพัน ล้านบาท
ทั้งๆที่เราคาดว่าจะมีผู้ตกงานมากขึ้น
และจะมีผู้หลุดออกจากระบบประกันสังคมที่เข้ามาใช้บัตรทองมากขึ้นด้วยซ้ำไป
ตรงกันข้ามในสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะขยับเพดานให้ สวัสดิการของประชาชนธรรมดา
กับสวัสดิการข้าราชการไม่ให้แตกต่างกันมากอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ท่านประธานครับ จากที่ได้อภิปรายมาถึงจุดนี้
ในยุคสมัยต่อไปของเรา เราจะได้บ้านหลังใหม่
ที่ชั้นแรกเป็นพื้นฐานของประเทศที่เข้มแข็งมีประชาชนเป็นที่ตั้ง
เมื่อรัฐสวัสดิการได้ก่อร่างสร้างตัวให้คนในชาติไม่ว่าเขาจะเปราะบางแค่ไหน
คอยรองรับคนของเราในยามที่บ้านเมืองวิกฤต ทำให้คนในชาติไม่ต้องห่วงหน้า
ไม่ต้องพะวงหลัง มีกำลังวังชาในการทำมาหากิน
กล้าที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสังคมสงเคราะห์ แต่เป็นเรื่องของสิทธิ
สิทธิในฐานะที่เขาเกิดมาเป็นคนไทย บนผืนแผ่นดินไทย
ว่าทุกคนมีสิทธิที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาล
สิทธิในการศึกษา และสิทธิในการทำมาหากินอย่างเท่าเทียมกัน
เมื่อคนชรา พ่อแม่ปู่ย่าตายายของผมและของทุกท่าน
ได้รับการดูแลแล้ว เมื่อผมมั่นใจแล้วว่าลูกสาวของผม
กับลูกหลานของท่านจะได้รับการดูแลและการศึกษา
ที่ดีจากรัฐ เมื่อผมมั่นใจแล้วว่าคนไทยทุกคน
จะมีผู้ดูแลในยามเจ็บไข้ ในวันนั้นก็จะเป็นวันที่
คนไทย วัยทำงานทั้งหมด พร้อมที่จะทุ่มสรรพกำลัง
ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ เมื่อพรรคก้าวไกลจัดงบในด้านเศรษฐกิจ
เราก็ต้องมาดูว่าภาคเศรษฐกิจที่เปราะบางที่สุดในประเทศไทย
เสมอมาตั้งแต่ก่อนวิกฤตโควิด ก็คือภาคเกษตรกรรม ที่คนยากจน
คนตัวเล็กตัวน้อยต้องมาแบกรับภาระหนี้
แบกรับความเสี่ยงจากราคาที่ผันผวนและความเสี่ยงจากดินฟ้าอากาศ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา จะยุคสมัยไหน นานแค่ไหน
พี่น้องเกษตรกรก็ไม่ได้รับการเหลียวแลอย่างจริงจังสักทีหนึ่ง
ที่อยู่ในมือผมนี้คืองบประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ
ซึ่งก็ สี่สิบ กว่าปีมาแล้ว ไล่เลี่ยกับช่วงชีวิตของผม
ในเอกสารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่ผมไปค้นคว้ามา
มีข้อสังเกตที่น่าสนใจและน่าเศร้าใจไว้ดังนี้ครับ
ข้อที่น่าคิดเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี

เป็นการเพิ่มปริมาณงานเดิมให้มากขึ้น
โดยไม่ได้มีการปรับปรุงลักษณะงานให้เหมาะสม
กับภาวะการทางสังคมและการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป
ปัญหารีบด่วนที่ควรได้รับการแก้ไข
เช่น ภาวะหนี้สินของชาวนา

ตลอดจนการที่ผลิตผลขายได้ราคาต่ำ
ซึ่งมีผลทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างรายได้ของประชาชน
กลุ่มต่างมากขึ้นทุกที
ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากงบประมาณฉบับปี
ยี่สิบ ย้อนกลับมาปีนี้ปี สองพัน
ในขณะที่รัฐบาลยังมีจินตนาการว่า
ภาคเกษตรของประเทศจะดูดทรัพย์แรงงาน
ที่ตกงานจากโควิดไปเหมือนตอนวิกฤตต้มยำกุ้ง
ผมดูงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทที่กระทรวงเกษตรได้รับ
แม้ในภาพรวม เท่าเดิมอาจจะดูเท่าเดิม
แต่เมื่อดูในรายละเอียดแล้ว
งบประมาณของเกือบทุกกรม กลับลดลง
ยกเว้นอยู่กรมเดียวครับท่านประธาน
นั่นก็คือกรมชลประทาน
ซึ่งเป็นกรมเดียวที่มีงบประมาณมากขึ้น
กรมชลประทานได้งบสูงถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
กรมนี้กรมเดียวได้งบประมาณมากกว่า
งบประมาณกระทรวงสำคัญสำคัญเสียอีก
พูดกันให้ชัดพูดกันให้เห็นภาพ
งบประมาณกรมชลประทานกรมเดียวมีมากกว่า
งบของกระทรวงแรงงาน กับกระทรวงยุติธรรมรวมกันเสียอีก
ทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่กระทรวงแรงงานต้องการงบประมาณ

และกระทรวงยุติธรรมต้องใช้งบดูแลผู้ต้องขังที่โควิดระบาดหนักในขณะนี้
ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อไปดูในรายละเอียดงบประมาณของกรมชลประทาน
ที่ใช้เงินปีละเกือบ แปดหมื่น ล้านบาท
แต่ตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บน้ำเล็กน้อยกระปิดกระปลอย
ไม่ตรงกับความต้องการและศักยภาพพื้นที่

ถ้าเรายังจะทำกันแบบนั้นประเทศไทย
ก็ต้องใช้เวลาอีกนับร้อยปีกว่าจะจัดการปัญหาน้ำของประเทศได้
ที่ผมได้เคยอภิปรายไปแล้วเมื่อสองปีก่อน
สมัยที่ยังอยู่กับพรรคอนาคตใหม่
ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล
เราจะต้องกระจายอำนาจในการบริหารจัดการน้ำนั้นซะ
เพราะคนท้องถิ่นเขาย่อมรู้ดีกว่า ศูนย์กลาง
ว่าเขาต้องต้องการน้ำขนาดไหนที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
พรรคก้าวไกลจะไม่ยอมให้งบประมาณน้ำมากมายมหาศาลขนาดนี้
มากระจุกตัว อยู่กับการทำโครงการขนาดใหญ่
เขื่อนใหญ่ๆที่ไม่ตอบโจทย์
น้ำท่วมและน้ำแล้งในประเทศไทยจะได้หมดไปเสียทีหนึ่ง
แต่ไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะมีข้อเสนอทางด้านเกษตรอย่างไรก็คงจะแก้ปัญหาไม่ได้
ถ้าเราไม่เริ่มกัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องเสียก่อน
ซึ่งกระดุมเม็ดแรกก็คือปัญหาที่ดินในประเทศไทย
ทุกวันนี้ที่ดินในประเทศไทยมากกว่าครึ่งเป็นของรัฐบาล
รัฐประกาศพื้นที่ป่าทับบนที่ดินทำกินของชาวบ้านที่เขาอยู่มาก่อน
สร้างปัญหาตามมาเป็นคดีความหลายหมื่นคดี
ผมจึงขอเสนอต่อรัฐสภาแห่งนี้อีกครั้งว่าถ้าพรรคก้าวไกลเป็นคนจัดทำงบประมาณงบประมาณที่ดิน
จะต้องสะท้อนจินตนาการใหม่ของที่ดินไทย
เป็นงบประมาณที่จัดแบบเชิงรุกเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน
ประเทศไทยต้องเลิกครับ
กับแนวคิดที่อังกฤษมาสอนเราในยุคล่าอาณานิคม
ให้กรมป่าไม้ผูกขาดป่าทั้งหมดเพื่อให้กับสัมปทานเพียงเจ้าเดียว
เราต้องเลิกครับกับความคิดที่อเมริกามาสอนเราในช่วงสงครามเย็น
ว่าต้องไล่คนออกจากอุทยานทั้งหมด
แต่เราต้องทำโมเดลตามโลกสมัยใหม่
ยกระดับไปให้ถึงการรับรองสิทธิชุมชนในการจัดการทรัพยากรเสียที
แต่พอมาดูงบประมาณปีนี้กรมอุทยานมีโครงการปรับปรุงแผนที่ตรวจสอบ
และแก้ไขปัญหาที่ดินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
งบประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
แต่เป็นงบที่ดินก่อสร้างสำนักงานไปแล้ว สองร้อย ล้านบาท
หรือจะเป็นโครงการจัดการปัญหาที่ดินทำกินในรูปแบบของนโยบายคอรช.

เป็นงบเบี้ยประชุมไปแล้ว สิบ ล้านบาท
นี่คือโครงการที่สะท้อนการจัดงบประมาณที่มีราชการเป็นศูนย์กลาง
แม้ว่าชื่อโครงการคือการแก้ไขปัญหาที่ดินให้กับประชาชนก็ตาม
ผมอภิปรายมาถึงตรงนี้สำหรับคนไทยส่วนใหญ่
ของประเทศที่กำลังฟังอยู่ที่กำลังดิ้นรนอยู่นะตอนนี้
คำว่าอนาคต คงจะเป็นคำพูดราคาถูก
ที่รัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่า นำมาขายฝัน

แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปเราจะปล่อยให้เรื่องของอนาคตเป็นแค่เรื่องของคำพูดราคาถูกไม่ได้
เพราะนี่คือเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลก
เวทีโลกที่พร้อมที่จะบดขยี้ผู้อ่อนแอ
แล้วก็ไม่ปรานีใครที่พร้อมที่ไม่พร้อมจะแข่งขันอย่างแน่นอน
ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะรัฐบาลใดการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่ออนาคต
ล้วนหมายถึงการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษ

เราหวังว่าการสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตแบบยอดพีระมิด
หวังว่าความมั่นคั่งจะค่อยหยดลงมาสู่คนในพื้นที่
ค่อยหยดมาสู่ชนชั้นแรงงานในประเทศไทย
พูดให้ชัดก็คือหวังว่าเมื่อรดน้ำต้นไม้ที่ยอดใบแล้ว
จะหยดลงที่ราก ซึ่งเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วครับ
ว่าเศรษฐกิจแบบบนลงล่างแบบนี้ไม่มีจริง
และไม่สามารถที่จะพาประเทศไทยไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้
ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลดน้ำต้นไม้ที่ลาก
เพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้กับประเทศไทย
และในเวลานี้ก็คงไม่มีใครที่เป็นรากฐานของประเทศไทย
ร้านอาหารซึ่งแรงงานส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบ
ที่ต่อให้ตกงานเป็นล้านล้านคนก็ไม่มีใครเก็บตัวเลข
ไม่มีใครเก็บสถิติและในหูของคนที่กำลังตกงาน
ยิ่งถ้าคนที่เคยไปดูหลักสูตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ที่มีให้เลือกแล้วก็ยิ่งหมดหวัง
ไปกว่านั้นแทนที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาก่อน กลับถูกตัดงบประมาณไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
และมีเป้าหมายจะช่วยพัฒนาฝีมือแรงงานลดลงถึง หกพัน คน
ถ้าเราช่วยให้คนที่กำลังดิ้นลนมีความหวังได้

คำพูดที่สวยหรูต้องมาคู่กับตำแหน่ง ที่หนักแน่น
มั่นคงรองรับการพัฒนาตนเองของเขา
ในตอนนี้ก็ควรที่จะเป็นรัฐบาลเองเป็นหัวหอกในการจ้างงาน
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นี่คือบ้านหลังชั้นที่สองของประเทศ
ที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องในระยะสั้น
และสร้างความเชื่อมโยงไปจนถึงหลังคาบ้านในระยะยาว
ซึ่งก็คือขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในภายภาคหน้า
สำหรับผมผมคิดว่าความท้าทายต่างๆในประเทศสามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจได้ทั้งสิ้น
อุตสาหกรรมดูแลคนชรา ผู้ป่วยติดเตียงและเด็กปฐมวัย
ที่จะสามารถดูดซับแรงงานจากภาคบริการที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ได้
ซึ่งในเรื่องนี้พรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
รัฐบาลก็พยายามจะจ้างงานคนในท้องถิ่นให้ดูแลคนชราเช่นกัน
แต่ใช้งบเพียง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ให้เงินเดือนผู้ดูแลคนละ ห้าพัน
แต่ต้องทำงาน เต็มเวลาสุดท้ายผู้ดูแลคนชราที่รับจ้างก็ต้องลาออกหมด

ในต่างประเทศครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
เพิ่งเปิดเอกสารงบประมาณของเขาปี หกสิบห้า มาเช่นเดียวกัน
เขาทุ่มงบไปกับการจ้างงานผู้ดูแลคนชราให้กับคนยากจน
คิดเป็นเงินไทย หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทครับ
ถ้าคิดย้อนกลับมาว่าอเมริกาใช้เงิน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทในการสร้างอุตสาหกรรมนี้
เทียบสัดส่วนกลับมาเป็นขนาดของเศรษฐกิจไทย
งบประมาณต้อง สี่หมื่น ล้านบาทครับไม่ใช่ สี่ร้อย ล้านบาทอย่างที่รัฐบาลทำ
จึงจะเกิดอุตสาหกรรมใหม่อุตสาหกรรมผู้ดูแลคนชราขึ้นได้ในทั่วประเทศ
ตัวอย่างที่สองครับเมื่อผมมองถึงวิกฤตโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่ทุกประเทศ
ผมมองเห็นโอกาสที่ประเทศไทยจะได้ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจอีกต่อไป
ถ้าพรรคก้าวไกลจัดงบประมาณเราจะขันน็อตอุตสาหกรรมเครื่องมือการแพทย์ที่เกิดขึ้นได้จริง
เราจะใช้มาตรการการคลังทลายทุกข้อขวดของการพัฒนาอุตสาหกรรมเรื่องการแพทย์
ถ้าเรายังขาดศูนย์ทดสอบมาตรฐานในประเทศเราต้องสร้าง
ถ้าเราขาดวิศวกรทางการแพทย์เราต้องสร้าง
และมาตรการที่สำคัญที่สุดคือรัฐ ต้องเป็นคนช่วยตั้งไข่ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์
ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้เพื่อสร้างความมั่นใจและทำให้อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์
อยู่ได้ในช่วงเริ่มต้น รอวันที่จะเติบโตที่จะแข่งขันได้จริงในเวทีโลก
เป็นอุตสาหกรรมเรือทงแห่งความหวังลำใหม่ของประเทศไทย
พรรคก้าวไกลจะปลดล็อกกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
อุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่มีเงินอยู่แล้ว หนึ่งหมื่น ล้านบาท
แต่แช่อยู่ในกองทุนนี้มาห้าปี
ไม่เคยมีใครคิดในเชิงลุกว่าจะเอาไปใช้อุดหนุน
วิจัยแล้วก็พัฒนาได้อย่างไร
และนี่คือภาพสมบูรณ์ของบ้านงบประมาณใหม่ของประเทศไทยครับ
ที่มีรากฐานจากสวัสดิการ โอบอุ้มคนที่เปราะบางที่สุดในประเทศไทย
เข้มแข็งแล้วก็จะสร้างฐานสร้างอาชีพ
วางรากฐานเศรษฐกิจแบบลดน้ำไปที่ราก
เพื่อให้การพัฒนาประเทศไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคต
เป็นความหวังของทุกคนในชาติได้
แต่บ้านหลังนี้จะเกิดขึ้นจริงไม่ได้ครับ
ถ้าไม่ได้มาจากความร่วมมือร่วมใจของคนทั้งชาติ
เราต้องกระจายอำนาจ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างบ้านใหม่ของเรา
การกระจายอำนาจคือหัวใจของการรื้อระบบรัฐราชการรวมศูนย์
ในวันที่อำนาจการตัดสินใจทั้งหมด ไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่เมืองหลวง
ที่ประเทศไทยไม่ใช่กรุงเทพและกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทย
ในวันนั้นเล่มงบประมาณจะถูกพลิกโฉมไปอย่างสมบูรณ์แบบ
และความเจริญจะกระจายไปสู่ทุกหย่อมย่าอย่างแท้จริง
แต่ต่อให้สภาผู้แทนรัศดรเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจทั้งสภา

หากพวกเราไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับโครงสร้างอำนาจของประเทศไทย
ที่อยู่เบื้องหลังระบบรัฐราชการรวมศูนย์แบบนี้
ก็คือในทุนขุนศึกแล้วก็ศักดินา
เอาไว้ในโครงสร้างที่ตนเองอยู่บนยอดสูงสุดของปีระมิด
ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปได้
ทหาร ต้องอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน
ไม่ใช่รัฐบาลพลเรือนอยู่ใต้ทหาร
งบกลาโหมกอรมน และงบความมั่นคง
ที่อยู่ตามองคาพยพต่างของรัฐไทย
ที่ทำมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามเย็น ต้องถูกยกเลิก
กองทัพจะต้องเลิกจัดงบประมาณมาทำสงครามกับประชาชน
เพื่อปราบปรามคนที่เห็นต่างทางการเมือง
กองทัพจะต้องเลิกจัดซื้ออาวุธ ที่ไม่จำเป็น
ในวันที่โรงพยาบาลขอรับบริจาคเครื่องช่วยหายใจ
งบประมาณทางความมั่นคงของทหาร
จะต้องไม่เบียดเบียนสวัสดิการพลเรือน
แล้วก็ไม่รบกวนภาษีของประชาชนอีกต่อไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยใหม่
ที่ประชาชนต้องการวัคซีนมากกว่ากระสุน
แต่ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมก็จะชอบอ้างครับ
ว่างบอาวุธเป็นภาระผูกพันกับต่างประเทศ

แม้ว่าประเทศจะอยู่ในวิกฤตเช่นนี้

ในการปลดปล่อย ภาระผูกพันงบอาวุธเหล่านี้

เพื่อสุขภาพมากกว่าความมั่นคง

ไปเจรจากับประเทศผู้ขายอาวุธให้เรา

ผมจะบินตรงไปเจรจากับประธานาธิบดี
ในฐานะพันธมิตรประเทศแรกๆของสหรัฐในทวีปเอเชีย
เพื่อขอยกเว้นภาระผูกพันการจัดซื้ออาวุธทั้งหมด
ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐมนตรีของไทย
ก็เคยทำมาแล้วในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งที่ผ่านมา
ท้ายที่สุดนี้ผมมี ความความคำถาม
ฝากถึงท่านประธานผ่านไปยังพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ว่าที่ทุกคน ร่วมอภิปรายกับพวกผม มาตลอด สาม วัน สาม คืน
ที่ผ่านมาร่วมวิพากษ์วิจารณ์การตัดงบกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงศึกษาธิการและสวัสดิการต่าง
ที่ท่านอยากได้งบประมาณเหล่านี้คืนไป จริงหรือไม่จริง
ถ้าท่านอยากได้งบประมาณคืนให้ประชาชนของท่าน

คือสมาชิกผู้แทนรัศดรผู้ทรงเกียรติทั้งหลายในสภาแห่งนี้
ต้องร่วมกันคว่ำร่างงบประมาณปีหกห้า
เพื่อให้กรอบงบประมาณปีหกสี่นำกลับมาใช้พลางๆไปก่อน
แล้วเมื่อนั้นกระทรวงสาธารณสุขจะได้งบประมาณเพิ่ม สี่พัน ล้านบาท
กระทรวงศึกษาธิการจะได้งบประมาณเพิ่ม สองจุดสี่ หมื่นล้านบาทในทันที
ถ้าท่านอยากได้งบประมาณคืน งบการศึกษาคืน ให้กับเด็กที่ยากจนจริง
ถ้าอยากได้งบประมาณสุขภาพคืนให้กับคนแก่เฒ่าที่เจ็บป่วยจริง

หรือที่ทุกท่านอภิปรายมาสามวันสามคืนเป็นเพียงลิเกโรงใหญ่

เอาวัคซีนเอาสัมปทานสร้างตึกเอาโครงโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ผมได้ยินแว่วผ่านลำโพงมาครับว่ามี การอภิปราย
ท่านอภิปรายว่าหลังจากที่ท่านอภิปรายวิพากษ์ความเหลวแหลกของงบประมาณมาตลอดสามวัน
แต่ก็ยังจะลงคะแนนให้ความเห็นชอบกับงบประมาณฉบับนี้
นี่แสดงให้เห็นครับว่าเป็นโรงลิเกโรงใหญ่
ท่านอภิปรายอย่างกับราชสีห์ ลงคะแนนอย่างกับหนู
แน่นอนครับว่าเป็นเอกสิทธิ์ของท่านในฐานะผู้แทนรัศดร
เป็นพวกที่สนับสนุนงบประมาณของรัฐรวมศูนย์นายทุนศักดินาขุนศึก
ที่จะเป็นพันธนาการแช่แข็งประเทศให้จมอยู่กับวิกฤตไปอีกตลอดการ
และใครที่เป็นคนสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ไม่สามารถโหวตรับรอง ให้งบประมาณปี หกสิบห้า
ฉบับนี้ผ่านไปได้ครับ